ที่คุณปอเนี่ยเข้ารับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ
ล่าสุดค่ะอาน้ำอ้อยสอนมนตราผู้จัดการส่วนตัวนะคะ
ได้อัปเดตอาการของคุณปอให้ฟังบอกว่า
ตอนนี้ดีขึ้นตามลำดับยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ

ทางคณะแพทย์เองบอกว่ายังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเช่นกันค่ะ
จากการให้ข้อมูลของอาน้ำอ้อยสอนมนตรา
ผู้จัดการส่วนตัวของปทฤษฎีเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ว่าอาการโดยรวมของปอในวันนี้ยังคงทรงตัว

และพยายามขยับตัวตอบสนองกับสิ่งที่ตนเอง
โบแวนด้าภรรยาสาวเข้าไปกระซิบใกล้
ซึ่งขณะนี้ทีมแพทย์ลดยาคลายกล้ามเนื้อ

แต่ยังคงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่

ยังคงเฝ้ารอให้ร่างกายของปอฟื้นตัวขึ้นตามลำดับ
และในวันนี้ก็มีสัญญาณที่ดีจากการตอบสนองของร่างกายค่ะ

ก็ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะครับ
เขามีอาการ
ขยับหน้าตาสดชื่นดี
ทุกอย่างวันนี้ก็ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน
สิ่งที่คุณหมอ อยากได้ก็คือ
อยากเห็นปอดเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ

ตัวร่างกายปอก็รู้สึกว่าเขาจะทำใน
เริ่มมีกำลังมากขึ้นนะครับ

คุณหมอก็ลดยา ลงไปบางตัว
เช่นยาคลายกล้ามเนื้อนะครับ
แล้วก็ยาลดความดัน
แต่ยังใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่เหมือนเดิม
ยังใช้เครื่อง ช่วยทำให้ปอดเนี่ย

อยู่ระหว่างฟื้นฟื้นฟูครับ
กำลังกำลังเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ

ยังคงเดินสายทำบุญกันอย่างต่อเนื่อง
โดยในวันนี้อาน้ำอ้อยและคุณแม่พิสมัย

ส่วนโบแวนด้าและน้องมะลิไปปล่อยปลาที่วังเทเวศ

มักเดินทางไปทำบุญกันอยู่เป็นประจำค่ะ